ภูมิใจมากค่ะ
ที่พ่อเป็นอสมก็เป็น
ปลาบปลื้ม

สั่นก็ภูมิใจดีใจค่ะ
อสมนะเขาดีแน่เลยมีอะไรก็ต้องถึง
มาก็ปลื้มใจเลยเขามาเนี่ยปลาบปลื้มใจเลย ชีวิตเนี่ย

แต่ก็เป็นก็ไงมาแกไม่เคยทิ้ง
เป็นรุ่งยาคราวเดียวมาเขาทิ้งหมดแกไม่ยอมทิ้ง
บ
ไม่ว่าจะเป็นที่อานามัยหรือว่าที่เอกพฤตหรือว่าอันสรรค์

พี่พ่อไปอสมมีงก็ไปหนุน
ถ้าเกิดมีอสมมีงานกู้ภัยแกก็จะไปตลอดทุกครั้งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่อนามัยหรือว่าที่แบบไปช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภูมิใจมากค่ะ ที่พ่อเป็นอสมแล้วก็เป็นคนดี

เพราะว่าเขาเป็นคนรักงานนะครับรักงานแล้วก็สับเวลาเป็นเพราะว่า จิตอาสานะมันไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไรนะครับทีนี้แก แกมีใจเป็นจิตอาสาอยู่แล้วจึงได้ เออมาเป็นอย่างนี้ เลยเด็กรุ่นหลังๆก็ตามไปไปเป็นอสมด้วยกัน เวลาออกทำงานเองเช่นไปแจกของไปบอกกับ ลูกบ้านชาวบ้านที่เขารับผิดชอบ
เราเรามีความรู้อะไรแจกเอกสารอะไรเนี่ยลุงเขาจะเป็นคนไปแจกเอง แต่เวลาเอามาบันทึกเนี่ยเราก็จะมีแบบฟอร์มให้เขาให้เขาบันทึกมันเราจะมีตุ๊กตาให้เลย ก็คืออาจจะใช้ลูกๆเนี่ยเนี่ยคือคืออสมสมัยโบราณก็ก็คือเขียนไม่คล่องหรอกแต่ว่าเขามีใจที่อยากจะทำเพราะว่าเขาทำมานานแล้ว ความเชื่อมั่นของชาวบ้านของประชาชนที่เขารับผิด
ชอบอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงให้ความร่วมมือนับถือเขาเพราะเขาเป็นคน

โปรดติดตามตอนต่อไป